อ๋อประจอบ

มากันที่ช่วงขอตอบ
ให้ใช้สติปัญญากันอีกแล้ว
ดูซิจะตอบได้หรือไม่
เรามีด้วยกันสามคำถามค่ะพี่ลิง

คำถามแรกถ้าตอบได้รับไปเลย สามพัน บาท
คำถามที่สองตอบได้อีกรับอีก สามพัน บาท
คำถามที่สามถ้าทำได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง สี่พัน บาท

ต้องมีให้ชิงชัยกันนะคะคุณ
ต้องถามกูรูหน่อยครับวันนี้มาเป็นผู้ช่วยผมเนี่ย
ต้องถามว่ารู้ทุกเรื่องไหม
ก็ถ้าเป็นเรื่องของภายในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ
ก็มั่นใจว่าน่าจะตอบได้เพราะอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วค่ะ อ่า

คนในจังหวัดสมุทรสงครามมีกี่คน

เป็นประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสงคราม

ประชากรจังหวัดสมุทรสงครามมีกี่คน

กูรูชาวบ้านที่ดูภูมิฐานความรู้แน่นแบบนี้เนี่ย
คำถามของเราในช่วงขอตอบก็ต้องไม่ธรรมดาครับ
มาครับมามาชมกันว่ากูรูชาวบ้านของเราจะแน่แค่ไหน
และจะช่วยคุณสมจิตตอบคำถามได้หรือไม่

ช่วงขอตอบ
คำถามข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่า
เราจะให้ดูว่าจานไหน

แต่วันนี้ ไม่ได้กิน ทำไม
เฉย จานที่หนึ่ง ใช่ จาน ที่หนึ่ง
โอ้ยยัง

ทำไมไม่ผ่ามาให้เห็นล่ะครับ

มา อ่า

ถ้ามันเป็นไอ้ไอ้ตัวแตนตัวต่อ

แต่อันนี้คิดว่าน่าจะมาจากสวนอื่น

ถ้าขาวแตงกวาเนี่ยมันก็จะไปทางชัยนาทสิงห์บุรีนะ

ขาวทองดีมันก็จะอยู่แถวสามพราน สาม
แต่มาที่สมุทรสงครามเนี่ยดินมันรักจืดรักเค็ม

ฉะนั้นจึงขอชี้ว่าอันนี้ไม่ใช่

ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่ของจังหวัดสมุทรสงคราม

จานหมายเลขหนึ่งครับ

กองเชียร์ว่าเบอร์ไหนคะ เออ

สองเยอะ ตอบเบอร์สองเยอะ เออเออ

ตามที่ท่านนายกเคยบอกผมไว้

ส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่คือ
จานที่หนึ่งถูกต้องค่ะ

รับเงินรางวัลไป สามพัน บาทค่ะ
มากันที่คำถามที่สอง
เรามีภาพมาให้ชมกันด้วย

อ้าวงงงงทำหน้างงอีก แล้ว อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวฮะ เขาจะถามอะไรเหรอ เออ

ถ้าพูดถึงโพปรกโบสถ์ค่ายบางกุ้ง
ข้อใดคือต้นไม้ที่ขึ้นปกคลุมโบสถ์หลังนี้

เราไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น

โพไซไกรด่าง ข้อ สอง

โพไซไกรกลาง

โพไซใบย้อย

โพไซไกรด่าง
ไกร ด่าง สอง ครับ อืม
โพไซไกรกลาง
โพไซใบย้อย

มีทั้งต้นโพ ต้นไทรต้นไกลและต้นกลาง

โพ ไทรต้น ไกร และต้นกลางไทร ไกร ต้นกลาง

ผมเคยไปอยู่สมุทรสาครก่อนไง

ได้ไปกราบพระที่วัดนี้แหละฮะ
ก็เลยตอบข้อสองคือ
ต้นโพไซไกลกลาง

ข้อไหน

คือหนึ่งต้นโพ

ถ้าอยากผู้ชมท่านใดที่อยากจะมาชม
ก็มาชมได้ที่วัดบางกุ้ง

อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม

ตอบถูกต้องรับไปเลย สามพัน บาทจ้า

เราจะให้ถ่ายว่าจานไหนเป็นหอยแมลงผู้
ที่มันเป็นตัวผู้อะพี่

หอยแมลงภู่ตัวไหนเป็นตัวเมีย

หอยตัวเมีย จะมี ไม่ใช่อะ ไม่ใช่ยังไงล่ะนี่นี่หอยตัวเมียนี่มี อันนี้มีหนวดนะ
หอย ตัวผู้ ป่ะ หนวดหนวด หนวดผมนั่นแหละมีโอกาส หอยตัว เมียจะไม่มีหนวด คุณคิด ว่า
ผมตอบก่อนนะยังไม่สรุปนะ
หอยตัวผู้คือจานที่สองครับ
นี่คือหอยแมลงภู่อันนี้คือหอยแมลงเมียค่ะ เกือบจะไม่เข้าใจ แล้ว เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหอยอะไรนะ อีกที อัน นี้เพราะว่าหอย แมลง ค่ะหอย แมลงภู่ ค่ะอันนี้ กับเมีย
แมลงเมียค่ะ อ่าอันที่จริงนะคะ หอยแมลงภู่เนี่ย ถ้าเป็นตัวผู้นะคะ จะเป็นตัวสีขาว ตัวเมียจะเป็นสีแดงค่ะ แยกสีกันค่ะ อ๋อ อาจารย์ รู้จริง รู้จริง

ถูกไหมคะ จานที่สอง
ค่ะวิธีการสังเกตหอยแมลงภู่นะคะ ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็คือตัวเมียจะเป็นสีแดงๆค่ะ
ส่วนตัวผู้จะเป็นสีขาวๆตัวเมียก็จะป้อมๆอ้วนๆ
แต่ตัวผู้จะเป็นยาวๆแล้วก็ผอมๆหน่อยค่ะ

ด้วยความสามารถของกูรูชาวบ้านทั้งสองก็ช่วยทำให้คุณสมจิตตอบถูกหมดเลยล่ะครับ
ทั้งสามคำถามสามารถทำเงินให้กับชาวบ้านไปได้เต็มถึงหนึ่งหมื่นบาทแบบนี้

วิ่งมะพร้าวเอาไปเรียงใส่เข่ง

คนนั้นชนะไปเลยค่ะ

เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว โอ้ย

เร็วเร็วเร็ว

ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะแล้ว
เป็นพี่เป้รูปหล่อของเรานี่เองนะคะ
มอบเงินรางวัล สามพัน บาทค่ะ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเราจะพบกับช่วงขอชิม

มหาสนุก